ส่วนอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่แล้ว

เป็นการข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี หรือว่าน้องเพลง
แล้วก็ค่ายัดท่อระบายน้ำ
ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ต้องหาก็กลายเป็นเพื่อนบ้านของ

ล่าสุดค่ะศาลมีคำตัดสินแล้วนะคะโดยเป็นการตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหา
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ส่วนทางด้านครอบครัวของน้องเพลงก็ยิ้มทั้งน้ำตาบอกว่าความยุติธรรมยังมีอยู่บนสังคมไทยค่ะ
ที่ห้องพิจารณาคดีบัลลังก์เจ็ดศาลจังหวัดตรังก็มีการพิพากษาประหารชีวิตนายประถมพงษ์หมื่นบาน
หรือว่านายแตมอายุ สามสิบห้า ปี ผู้ต้องหาคดีฆ่าเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบ
ที่เป็นศพถูกพบเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเมื่อปีที่แล้ว
โดยสภาพศพนั้นถูกข่มขืนกระทำชำเราและถูกฆ่ายัดท่อระบายน้ำที่บริเวณถนนสายวัดพระงามบ้านควรที่อำเภอเมืองตรังค่ะ
ได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดา มารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อการปิดบังเหตุแห่งการตาย
ซึ่งเบื้องต้นในชั้นจับกุมผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณลานหน้าศาลจังหวัดตรังค่ะ
หญิงวัย สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งก็เป็นคุณแม่ของน้องเพลงแล้วก็ญาติญาติที่ไปรอฟังคำตัดสินของศาลชั้นต้น
หลังจากที่ทราบคำพิพากษานะคะคุณแม่ของน้องเพลงก็ยิ้มยิ้มทั้งน้ำตาค่ะ
แล้วก็กล่าวขอบคุณไปยังตำรวจและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย

แล้วก็ให้ความสำคัญในการติดตามคดีอย่างเข้มงวดและจริงจัง
ส่วนเรื่องคดีความนั้นก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ